คุณผู้ชมมาดูที่ฉะเชิงเซากันบ้าง
คืออันนี้เนี่ยนะเด็กสองคนนอนเล่นอยู่บนเตียง

เปิดหน้าต่างดูอุ๊ยมีลมมา
แล้วดีที่น้องตัดสินใจนะลุกออกมา
เพราะถ้าเกิดน้องไม่ลุกออกมาเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูว่าเกิดอะไรขึ้น

เล่นกันอยู่สองคน แล้วข้างนอกนี้มีฝนตก ใช่ค่ะ

แล้วก็คุยกันอุ๊ยเสียงลมแรงมากเลย

จังหวะนี้น้องเสื้อดำอุดหูก่อนคือเสียงฟ้าผ่า
แล้ววิ่งหนีมาน้องกางเกงสีเหลือง

แล้วจังหวะเนี้ยโอ้โห แป๊บเดียวเองคุณผู้ชม
พายุลมแรงพัดกระหน่ำบ้านนี้

แล้วคิดดูสิถ้าน้องสองคนไม่ลุกขึ้นไปดู
วิ่งหนีออกมานอนเล่นมือถืออยู่บนเตียง

โอ้โหคลิปนี้เนี่ยคุณแม่เอาคลิปมาโพสต์ไว้เลยนะ

ก็มาแชร์ในโลกโซเชียลบอกว่าเตือนภัยกันเลยเนี่ย

ใช่ค่ะบ้านนี้อยู่ที่อำเภอสนามชายเขตที่ฉะเชิงเซานะคะ
นักข่าวของเราก็เลยลงไปที่บ้านหลังนี้
เสียหายทั้งหลังนี่ดูสิคุณผู้ชมเห็นไหม
ฝ้าเนี่ยมันพังลงมาหลังคาปลิวหาย คือแสดง ว่า
ไอ้ที่เห็นขาวนั่นท้องฟ้าแล้วนะคะ
เนี่ยซึ่งเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ

เลยคุยกับเจ้าของบ้านคุณแม่ค่ะ
นางสาวงามตาโยธานันร้องไห้ด้วยแหละ

ตอนมาให้สัมภาษณ์มันไม่เหลืออะไรเลยจริงนะคะ
เล่าให้ฟังว่า เดียวจริงนะในคลิปน่ะ
แล้วเด็กในคลิปสองคนนั้นมีลูกสาวของคุณงามตา

นี่โชคดีนะที่ทั้งสองคนรอดตาย
แต่ว่าตอนนี้เครียดเหลือเกิน

อย่างเมื่อคืนไปอาศัยนอนบ้านยาย
แล้วห้องบ้านยายมันก็เล็กค่ะ
กันอยู่ในห้องนั้น๑๐คน

ลูกกับหลานคุณงามตาเนี่ยเจอขนาดนี้แล้วตัวคุณงามตาอยู่ไหน

อยู่หน้าบ้านกับลูกเพราะว่าลูกอีกคนนึงติดโควิดค่ะ
หนูอยู่ข้างนอกกับลูกหนูที่เป็นโควิดอยู่ข้างนอกใช่ไหมคะ
อันนี้คือกักตัวเนี่ยตู้สั่น คือคือหมายความว่าตอนที่ลมพายุกำลังมา เนี่ยแล้วลูกหนูวิ่งออกมาดูฟ้าแล้ว

แล้วไม่ใช่แค่บ้านของคุณงามตาหลังเดียวนะ

เนี่ยเจอแบบนี้พายุพัดถล่มหลังคา
ปลิวบ้านเรือนพังเนี่ยสี่สิบกว่าหลังค่ะคุณผู้ชม
แล้วข้าวของเนี่ยก็ไปหมดเลยต้นไม้หักโค้น
ทับสายไฟแรงสูงอีกแต่ว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ย
ไม่ได้มีใครได้รับบาดเจ็บนะคะแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ต้องเร่งลงพื้นที่
ไปให้การช่วยเหลือถ้าเกิดต้นไม้ที่มันหักโค้นขวางถนน
ก็ต้องไปเคลียร์เส้นทางให้รถสัญจรได้
บ้านเรือนที่ได้รับความเดือดร้อนก็ต้องเร่งช่วยเหลือเยียวยา
แล้วก็ซ่อมแซมต่อไปด้วยนะคะ ครับ คุณผู้ชมฮะ